คุณผู้ชมคะยังจำคดีเหนียวไก่หายได้ไหมคะ
ที่ภูเก็ตที่เป็นน้องไลลาเนอะล่าสุดสมุทรประการมาอีกแล้ว
คราวนี้เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกับน้ำอัดลมหกขวดหายวับไปในพริบตาเลยค่ะ
นี่ค่ะอย่างที่เห็นกล้องวงจรปิด
ร้านสะดวกซื้อนะคะที่ตลาดเพชรอารีถนนพุทธรักษาอำเภอเมืองสมุทรปราการ
นี่คือคนก่อเหตุเป็นชายวัยกลางคนใส่เสื้อยืดสีขาวเดินมาด้อมมอง
มีมองซ้ายมองขวาเจ้าของไม่มาคว้าไปเลยจ้ะนี่
คือส่วนใหญ่คนขี่มอเตอร์ไซค์เวลาซื้อของมาเขาจะห้อยถุงเอาไว้ที่ตระก้ารถหรือว่าด้านหน้า
คุณผู้ชมนี่จังหวะนี้เห็นไหมคนร้ายกำลังขึ้นขี่จักรยานปั่นออกไป
เจ้าของเดินออกมาถึงที่รถตัวเองพอดีคลาดกันแค่แบบเหมือนในละคร
ที่เป็นพระเอกนางเอกเขาจะสวนทางกันแต่อันนี้คือเป็นคนร้ายกับหัวคนร้ายกับเจ้าของ
จริงเนี่ยค่ะผู้เสียหายคือนายสมควรศรีบุญนะคะเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ย
ไว้ที่หน้ารถมอเตอร์ไซค์แล้วก็เข้าไปซื้อของอีกรอบนึงกลับมาผมเห็นหลังไวๆนะเขาขึ้นขี่จักรยานปั่นออกไปแต่ก็คิดว่าเออเป็นคนมาซื้อของเหมือนกัน แต่เหลือบดูหน้ารถตัวเองอ้าวของที่ซื้อมาหายเกลี้ยงเลยเขาไม่ได้อยากแจ้งความอะไรนะเพราะว่ามูลค่าของไม่เยอะ ค่ะ
แต่อยากให้เลิกพฤติกรรมนี้เพราะว่าร่างกายคุณก็ครบสามสิบ

เกิดทางนี้บ่อยไหมพี่ บ่อย บ่อยใช่ไหมครับ บ่อย ตอนเย็นๆใช่ไหม ช่วงเย็นๆน่ะ
อ่า ส่วนใหญ่ที่เหตุการณ์แบบนี้เกิดแถวนี้บ่อยไหมพี่ บ่อยใช่ไหมครับ ช่วงเย็นๆ ใช่ไหม อ่า บ่อย บ่อยมัน เย็นๆ ช่วงเย็นๆน่ะ
ส่วนใหญ่ที่เขาขโมยไปเป็นอะไรครับพี่ พวกกับข้าวพวกอะไรที่แขวนซื้อแขวนที่รถแหละ อ่า
ของก็เดินไปซื้อ ของทั้งในตลาด

นี่ค่ะพี่วินก็เลยอยากจะขอฝากเตือนนะคะว่าใครที่มาซื้อของตลาด
ให้อย่าทิ้งของเอาไว้ที่หน้ามอเตอร์ไซค์เนาะก็
ถ้าถือไหวก็ถือไปด้วยเถอะไม่งั้นมันหายบ่อยอะ